ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเหมือนกันนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน
และทีนี้ญาติของผู้เสียชีวิตก็ร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับกรณีที่เกิดขึ้น

เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
สาวธอมคนหนึ่งนะครับประสบอุบัติเหตุบนถนนย่านสาธรณ์
แล้วก็ถูกรถเก๋งมาขับชนซ้ำ
ลากตัวไประยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร
แล้วก็ถูกทิ้งไว้ภายในซอยลาดย่านหนึ่ง

โดยเพราะว่าคนก่อเหตุเมาสุรา
แม้จะอ้างว่าขณะเกิดเหตุนั้นไม่เมา
ซึ่งญาติผู้เสียชีวิตเกรงว่าคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ

โดยน้องสาวผู้ตายบอกว่าพี่สาวขี่รถจักรยานยนต์
ไปถึงบริเวณแยกสาธรณ์สุรศักดิ์
ได้ถูกรถเก๋งนิสสันเฉียวชน
พี่สาวก็กระเด็นนอนได้รับบาดเจ็บอยู่บนถนน
รถแท็กซี่ที่ขับตามมาได้ขับหักหลบแล้วก็จอด
ที่มีนายธนัดทัศนานชลีขับมา
ขับมาชนร่างพี่สาวก็คือเหมือนอุบัติเหตุซ้ำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ลากร่างพี่สาวไปโดยที่ไม่ยอมหยุดรถ
เป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรนี่ไกลมากนะครับ
ก่อนที่จะทิ้งร่างพี่สาวไว้ในซอยลาดย่าหนึ่ง
ซึ่งขณะเกิดเหตุได้มีพลเมืองดีพยายามช่วยเหลือ

เพราะคนก่อเหตุไม่สนใจ

ทำให้พี่สาวของเธอเสียชีวิตอยู่กลางถนนครับ
อกจากนี้ยังพบว่าคนขับอยู่ในอาการเมา
ล่าสุดตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใดกับนายธนัดเลย
น้องสาวผู้เสียชีวิตเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนตายนะครับ
ถ้าเขาอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นร่างพี่หนูที่แบบพี่หนูที่หมดสติอยู่
เขาก็ควรจอดลงมาดูเพราะว่าอุบัติเหตุอยู่ด้านหน้าเขา
แต่นี่เขาเหมือนขับมาแล้วเขาเบี่ยงหลบออกไป
ทั้งที่พี่หนูติดไปด้วย
แล้วมันเป็นไปได้เหรอที่แบบห้ากิโล
ไม่รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ติดกับรถเลย
เพราะว่าคนเราโดยปกติทั่วไปแบบขับเกยฟุตปาด
หรือโดนแบบกลวยอะไรอย่างนี้มันก็รู้สึกอะพี่
เพราะว่านี่คนห้าสิบหกสิบโลเลยนะ
ลากไปห้ากิโลขึ้นสะพานอีกต่างหาก
แล้วแบบออกว่าให้คำตอบมาว่าไม่รู้อย่างนี้
ตั้งแต่ที่พี่หนูเสียชีวิตไปแบบ
สี่วันเขาไม่เคยติดต่อมาเลย
ไม่โทรมาหาไม่แสดงความเสียใจหรือขอโทษหรืออะไรเลย
คือสิ่งที่เรียกร้องคือนอกจากเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วนะฮะ
แล้วก็เรียกร้องในเรื่องของความรับผิดชอบให้คุณ

บอกว่าในวันนั้นวันที่เกิดเหตุหนึ่งกันยายน
แล้วก็ไม่ยอมหยุดรถหรือว่าลงมาดูผู้บาดเจ็บเลย

โดยพยายามขับรถสายไปสายมา
เหมือนลักษณะที่ว่าให้สิ่งที่มันติดอยู่ใต้ท้องรถเนี่ย

นั่นก็คือคนนะคุณนั่นคือชีวิตคนนะครับ
ตัวพยานก็ตะโกนให้หยุดรถหยุดรถ
แล้วก็บอกว่ามีคนติดอยู่ใต้ท้องรถมีคนติดอยู่

แล้วก็ขับรถตามไปถึงซอยลาดย่าหนึ่ง
แล้วก็เดินตามหาจนพบว่ารถเก๋งคันที่ก่อเหตุเนี่ย

ก่อนที่เขาจะรีบแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบ
ก็พบว่าเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบหก ปีนะครับ

และอ้างว่านั่งกินเหล้าอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ขับรถออกไปไหนและไม่ได้ขับรถชนคน

จะยอมรับว่าไปดื่มกินที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อมา

แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวจริงนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่สนยานาวา
แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายธนัดครับ
มันไม่หยุดครับ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่างมีคนอยู่ข้างล่าง อ่าแล้วก็ไม่มีใครเชื่อผม นะผมบอกคนอยู่บางคนก็บอก
ว่าอยู่ในน้ำผมบอกว่ามีคนอยู่ในราง
ข้างหลังข้างเหลืองมันเอากทออกหมดแล้ว ทะเบียนออกครับ มันไม่รู้เนี่ยผม เป็นไปไม่ได้ครับคนเราลากกลวยหรือว่าลากพลาสติกอะไรเนี่ย
มันดังมันอะไรมันต้องรู้สิครับพี่แล้วมันบอกไม่รู้เป็นไปไม่ได้
ใช่ไหมครับ มันกะซ่อนเล้นซ่อนเล้นซ่อนเล้น นะครับ
จากนั้นทีมข่าวของเราก็เดินทางไปยังบ้านของนายธนัดเนี่ยนะครับ
ซอยลาดย่านหนึ่งพบว่ามีรถยนต์หกคันจอดอยู่ในบ้าน
ก็บ้านค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับจึงเรียกคนที่อยู่ในบ้านเพื่อสอบถาม
แต่ก็มีคนออกมาบอกว่าไม่ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนนายธนัทนั้นไม่อยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็อยากจะรู้เรื่องของความคืบหน้าทางคดีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
รวมถึงเรื่องที่ทางญาติติดใจสงสัยข้องใจอยู่
แล้วก็อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมและความรับผิดชอบ
เราก็สอบถามพนักงานสอบสวนสนยานวานะครับ
เบื้องต้นไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดทางคดีได้
เพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
กับรถยนต์คันที่ก่อเหตุ
เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบรถยนต์

ลากอะไรสักอย่างไปถึงห้ากิโลเมตรก็ต้องมีร่องรอย
ก็เลยเป็นคำถามที่อยากจะรู้จากทางด้านของพนักงานสอบสวน
แต่ว่าเขาบอกว่ายังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้นะครับ